เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นเรื่องของอดีตสามีนะฮะ
ที่ไปทำร้ายภรรยาแล้วก็ลูกของตัวเองด้วย

แต่โชคดีที่มันไม่ถึงขั้นเสียชีวิต

นะเพราะว่าตั้งใจจะใช้ไฟฟ้าช็อตเขาเลยนะ
แต่ว่าเบรกเกอร์ของที่บ้านเนี่ยมันตัดไฟซะก่อน
เหตุการณ์นี้นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไปติดตามนะครับ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
หญิงสาวที่เป็นผู้ที่เสียหายเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
วันนี้ก็เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ลูกชายที่ประสบเหตุด้วยอายุเก้าขวบนะครับ โดยเล่าให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ฟังเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวทำเป็นภาพกราฟิกจำลอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหนึ่งทุ่มวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นผู้ที่เป็นแม่นั่งอยู่กับลูกชายวัยเก้าขวบ
กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในห้องเช่านะครับ
แล้วอดีตสามีที่เลิกกันไปแล้วเนี่ยตามง้ออยู่ตลอดนะ

ค่ะ วันนั้นทุ่มหนึ่งสิบตุลาคมมาเคาะประตูห้อง มาเรียกนะฮะ
ลูกชายก็ไปเปิดประตู
ตัวเองก็คิดว่าอดีตสามีมาก็คงจะมาพูดจากันดีเหมือนเดิม

พยายามพูดง้อขอคืนดีเหมือนเดิม
ตัวเองก็ไม่อยากกลับไปมีชีวิตเหมือนเดิม

ตอบปฏิเสธก็ปล่อยให้พูดไป
อยากพูดอะไรก็พูดไปไม่ตอบโต้นะ
แต่ทีนี้พอคุยไม่รู้เรื่องไม่ลงตัว
อดีตสามีคราวนี้อย่างนี้เลยครับ
เอาน้ำมันที่เตรียมใส่ขวดมาเนี่ย
ราดมาที่ตัว ของ ภรรยาแล้วก็ลูกชาย

แล้วก็ถามแบบบังคับ
จะยอมหรือไม่ยอมจะยอมคืนดีไหม
ฝ่ายของภรรยาเขาก็บอกว่าไม่ยอม

อดีตสามีไปเอาสายไฟที่ปลอกเปลือกมาแล้วนะ

เรียกว่าไม่มีฉนวนอะไรกั้นเลยนะครับ
แล้วก็ไปเสียบปลั๊กพ่วง

ช็อตเมียกับลูกที่เอาน้ำมันราดเนี่ย
แต่โชคดีเบรกเกอร์มันทำงานตัดไฟซะก่อน
ไฟก็เลยไม่ติด รอดชีวิตมาได้
หลังจากนั้นครับพอไฟไม่ทำงาน
อดีตสามีอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปเลยครับ

คือโดนตัวเขาด้วยแหละตัวเขาตัวเราแล้วก็ตัวลูก
คือโดนกันหมดแล้วเขาก็พูดบอกว่าจะเอายังไง

เขาก็เหมือนกับจะร้องไห้แหละลูกชายก็ร้องร้องแล้วเด็กคือร้องแล้วว่าเออ
อย่าทำเลยนะพ่ออย่าทำเลยอะไรประมาณนี้
ก็ตกใจไม่คิดว่าเขาจะเอามาอะไรประมาณนี้พูดง่ายไม่คิดว่าเขาจะเอาของพวกนี้มา
ก็นึกว่าจะมาคุยกันปกติ ตัวผู้เสียหายนะคะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าอดีตสามีชื่อในโตนะคะบอกแค่ชื่อเล่นนะคะอายุสามสิบหกปี
เลิกรากันไปสองเดือนแล้วค่ะก่อนหน้านี้อดีตสามีกลับมาตามง้อ
ขอคืนดีแต่ตัวเองไม่ยอมคืนดีแล้วก็เคยลักพาตัวลูกชายไปด้วยนะคะ
ไปที่จังหวัดสมุทรปราการลักพาตัวลูกชายไปแล้วโทรศัพท์มาหา
บอกว่าถ้าไม่ยอมคืนดีนะจะฆ่าลูกชายให้ตาย แบบเนี้ย
ตอนนั้นนะคะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจยอมพูดดีด้วย
อดีตสามีก็เลยยอมปล่อยตัวลูกชายพากลับมาส่งบ้าน ครับ
แล้วที่ผ่านมาก็ตามง้อขอคืนดีมาตลอดแต่ว่าคราวนี้ค่ะ
ไม่อยากคืนดีด้วยจริงจนวันนี้อดีตสามีมาหาที่ห้อง
ก็คิดว่าเขาน่าจะมาคุยดีแต่ปรากฏว่าไม่คุยดีอะค่ะ
เอาน้ำมันเข้ามาราดใส่ราดใส่ตัวอดีตภรรยา
แล้วก็ราดใส่ลูกชายด้วยเพิ่งเก้าขวบนะคะนั่งกินข้าวกันอยู่
แล้วก็ล้วงหยิบสายไฟที่ปอกเปลือกออกมาจนเห็นสายทองแดง
ที่คุณภาคภูมิบอกไว้แล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กสามตา
หวังจะช็อตให้ตาย คือพฤติกรรมแบบนี้ครับ
คือเหมือนตั้งใจจะให้เขาตายเลยจริงอะค่ะ ใช่
ฟังเสียงผู้เสียหายนะคะ
ส่วนมากก็เป็นขู่แหละ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นขู่ทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่แบบถึงขั้นแบบถามว่าเคยทำร้ายร่างกายไหมไม่เคย
ไม่เคยหรอกอย่างมากก็มีแบบเหมือนกับจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ลงมือคือพูดง่ายคืออยากจบอยากจบแบบดีแบบคือแบบ
มองหน้ากันติดเพราะยังไงญาติฝั่งนี้กับญาติฝั่งนู้นก็คือ
สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วค่ะพูดง่ายใช่
คือสนิทคือรู้จักกันมานานแล้วอะไรประมาณนี้
คือเราก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหาใหญ่โตอะไรขนาดนั้น อืมผู้เสียหายบอกว่าตอนนั้นนะ
คิดในใจว่าไม่รอดแล้วแน่แต่เดชบุญจริง
ไฟฟ้าในห้องก็ดับซะก่อนแล้วก็ลูกชายร้องเสียงดัง
ครับเพื่อนบ้านคนแถวนั้นก็เลยมาช่วย มาดูด้านคดีความนะคะ
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อายุสามสิบหกปีคนนี้นะคะก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวที่คาดว่าจะเห็น
พฤติการของในโตอดีตสามีแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดเส้นทางที่ใช้หลบหนีด้วยนะคะ
จากการสอบปากคำผู้เสียหายก็อย่างที่เล่าไปว่า
แล้วก็พยายามจะมาทำร้ายโดยการใช้น้ำมันราดใช้สายไฟช็อต
แต่ว่าโชคดีที่ไฟตัดก่อนตอนนี้ก็เลยกำชับให้ฝ่ายสืบสวนภูทรจังหวัดชนบุรี
เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ ไม่สามารถที่จะทำการตกลงกันได้เนี่ยก็คงจะเกิดการบันดาลโทสะนะครับ เขาก็ได้ใช้ น้ำมันที่เขาเตรียมมาใส่ขวดน้ำนะครับก็ไปราดที่ตัวภรรยาและก็ลูกนะครับ แล้วก็เอาสายไฟที่เขาได้ปลอกสาย สายมาเตรียมมาเนี่ยมาเสียบปลั๊กไฟแล้วจะมาช็อตที่ลูกเพื่อ หวังวัตถุประสงค์เนี่ยถ้าเรามองจากคนธรรมดาก็
ผมอาจจะให้ ถึงกับ ในเรื่องของการกระทำต่อ ต่อร่างกายนะครับ

แล้วคนร้องขอช่วยเหลือก็มีคนมา

ก็พนักงานสอบสวนต้องต้องสอบสวนให้ได้

เหตุการณ์ในข้อที่จริงทั้งหมดเป็นอย่างไร
ตามที่สื่อได้เสนอมาอย่างนั้นหรือไม่นะครับ

แน่นอนว่ามันเริ่มต้นจากปัญหาในครอบครัว
แต่ว่าผู้ชายที่ก่อเหตุ
ก่อเหตุแบบนี้นี่คือคดีอาญาคดีอุกชะกันนะครับ
หากทำสำเร็จไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

จากการตรวจสอบประวัติของนายคนนี้นะครับ

เคยมีหมายจับในคดียาเสพติด
แล้วก็เคยถูกจับดำเนินคดีมาแล้ว
เมื่อสอบข้อมูลจากทางฝั่งผู้เสียหายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ชัดเจนถึงพฤติการของผู้ต้องหานะครับ
เข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
หรือพยายามฆ่าผู้อื่นนะฮะ
ตำรวจก็จะให้เวลานะครับจะออกหมายเรียกก่อน

ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจบอกว่าก็จะมีการออกหมายเรียก
ก็ตามขั้นตอนแหละทุกสิบห้าวันสองครั้ง